ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมันเป็นคลิปที่ทางฝั่งของผู้เสียหาย
เขาเอามาแชร์ในสังคมออนไลน์เพื่อขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ
บอกว่า ในคืนวันนั้นคืนวันที่สามธันวาคมนะครับสักตีสองตีสาม
ไป ดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวนนทบุรีท้องที่สพรัฐนาธิเบสนะฮะ
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนึงซึ่งเขาบอกว่าเป็นทหาร
ยศสูงนะครับยศพันเอกเข้ามาหาเรื่องพวกเขา
โดยในที่เกิดเหตุมันมีคลิปอยู่หลายคลิป
คนที่ก่อเหตุจะใส่เสื้อสีแดงแล้วจะเรียกคนที่เขาพยายามเข้ามาทำร้าย
มาสั่งให้วิทพงวิทพื้นเรียกชื่อนน

จะเห็นว่ามีโต๊ะภูอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีที่นั่งดื่มกินด้วย
ทางฝั่งของนนเนี่ยเขาบอกเขามากับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขานะครับมากันสี่คน
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
ทางผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เข้ามาแล้วก็ นี่ฮะเห็นไหมฮะอันนี้
อันนี้เป็นตอนอีกอีกรอบนึงแล้วคือทีแรกเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะมาเล่นโต๊ะพู
ซึ่งเขาความจริงเขาเล่นกันอยู่ก่อนนะฮะพอนนเขาไม่ยอม
เขาก็ไม่ยอมลุกจากโต๊ะผูผู้ชายคนนี้ก็ไม่พอใจ
แล้วเข้ามาหาเรื่องหาราวนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง
อย่างเช่นเรียกนนมา แล้วก็บังคับจะให้วิทพื้น
แฟนของนนท์เขาก็เข้าไปแบบทำไมจะต้องวิดพื้น
แล้วจะมาสั่งอะไรให้วิทพื้นมันเกี่ยวอะไร
หรือถ้าคุณจะเป็นทหารแล้วคุณคุณเมาหรือเปล่า
คุณจะมาสั่งให้คนอื่นที่คุณไม่พอใจให้วิทพื้นให้ลงโทษ
หนักข้อเนี่ยถึงขั้นเข้ามากระช่งกระชากนะฮะ
จนมีเพื่อนของนนท์เขาคนหนึ่งสร้อยขาด ส่วนนนนี่ก็ถูก สายคล้องแมสเนี่ย
ถูกกระชากจนแบบบาดคอเลย
แล้วหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ ทางเจ้าของร้านเขาพยายามเข้ามาแยกเข้ามาห้าม
เขาก็โทรตามตำรวจนะ ตำรวจก็มาระงับเหตุในที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้
ก็บอกกับตำรวจบอกไม่เป็นไรพี่เคลียร์แล้ว แล้วก็ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์
เดี๋ยวจะมีคลิปที่เขาคุยโทรศัพท์ด้วยนะฮะ นั่งคุยโทรศัพท์
แล้วก็อ้างกับตำรวจบอกพี่เคลียร์กับรองป๊อปแล้ว ซึ่งไม่รู้คือรองป๊อปไหนนะฮะ
นี่เห็นไหมคุยโทรศัพท์มือถือตอนที่ตำรวจมา แล้วบอกตำรวจบอกพี่เคลียร์กับรองป๊อปแล้ว แล้วเป็นทหารด้วย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ทีนี้ทางฝั่งของ หญิงสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาชื่อคุณแพทย์นะครับเธอยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกับ ผู้ชายเสื้อสีแดงในคลิปเลยนะฮะ แล้วมารู้ว่าเป็นทหารด้วยนะ
ก็เลยยิ่งหวาดกลัวกันใหญ่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วอยากให้ทหารคนนี้เนี่ยออกมาขอโทษอย่างลูกผู้ชายด้วยและต้องขอโทษผ่านสื่อเท่านั้น
อยากให้มาไก่เกลี่ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หนูอยากขอเพิ่มเลยก็คือ
อยากให้เขาขอโทษ ออกสื่ออะค่ะ แบบว่าขอโทษด้วยให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาอะรู้สึกผิดจริงๆ
ให้พวกหนูได้เห็นด้วยว่าเขารู้สึกผิดจริงๆคือตัวเองทำอะแล้วคุณเป็นทหารอะคุณก็ต้องกล้า
กล้ารับด้วยแล้วคุณเปิดเผยขนาดนั้นคุณคุณเปิดเผยออกมาข่มขู่เราขนาดนั้นอะ
เราเลยอยากให้คุณแบบขอโทษเราด้วยใจจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเพื่อนที่มากับนนเนี่ย บอกว่าไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนเลยโดนกันทั้งกลุ่มนะฮะ
แต่เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เขาเรียกชื่อนนถูกพยายามจะมาเอาเรื่องกับนนเนี่ยเหมือนกับเขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
แถวนี้นี่แหละเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะรู้จักกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เขาให้มาวิทพงวิทพื้นอะไรเนี่ย แล้วก็ถูกกระช่งกระชากด้วยเนี่ยนะครับ
นี่เห็นไหมฮะนนบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ วันนี้เขาก็โชว์รอยที่ถูกทหารคนนี้กระชากที่คอ เห็นไหมฮะ
โทรมาบอกพี่เนี่ยเมาแล้วพี่ขาดสติ
คุยได้ครับพี่ ทำทำไมมันกลายเป็น ใหญ่

พี่ไม่เข้าใจเลย เอ่อ
เอ่อพี่พี่ต้องดู พี่ต้องดูพี่ก่อนเมื่อวานเมื่อ
พี่เมาพี่ยอมรับว่าพี่เมาอย่างน้อยอะ
พี่ยอมรับว่าพี่ผิดตรงนี้จริงพี่ผิดที่ใบขู่
น้องไปอะไรเพราะความเมาของตัวเอง ทีเนี้ยพี่ก็อยากแบบว่า เออ
ให้มันจบได้ไหมล่ะน้องอยากได้อะไรยังไง
ให้พี่ขอคำมาหรือว่าอะไรเพราะว่าแม่งพี่จะต้องรับราชการอะ
ไปนั่งคุยตรงไหนก็ได้ที่น้องสบายใจพี่ไปพี่ไปคนเดียวด้วย ได้ครับ
เนี่ยพี่ เอาเลยนะจริงๆน้องจะไปวันนี้ก็ได้ โอเคครับ
พี่ พร้อมพี่จะได้สบายใจแต่พี่ขอเรื่องข่าวเดี๋ยว
เรื่องอะไรร้องอย่าฆ่ากันเลยอย่างเงี้ย
ถึงแม้น้องเรียกเงินเรียกทองอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ว่าเอาดู
อย่างน้อยพี่ก็มีความเป็นพี่เป็นน้องเราหน่อยนนท์นะ
อย่างน้อยก็ขอให้เป็นพี่น้องตลอดไปอันนี้พี่โทรมาขอโทษกับตัวเองแล้ว
พี่อายุห้าสิบเอ็ด อย่างน้อยกับนุ่นเนี่ย ครับผม
พี่โทรมาขอโทษด้วยตัวเองก่อนแล้วแต่น้องคนอื่นก็เดี๋ยว
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่ก็พร้อมรับว่าพี่พลาด
พี่ก็พร้อมรับอะไรทำให้น้องไม่สบายใจพี่ขอโทษ
อ่านี่แหละฮะแต่ที่นนท์เขาบอกที่เขาไม่สบายใจก็คือ
เขารู้จักกันแล้วเขาอยู่ในพื้นที่เหมือนกับอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
แล้วเกิดโอ้โหจากนี้ไปมันจะยังไงต่อแล้วเนี่ย
พี่เขาถามว่าทำไมมันต้องขนาดนี้อะนนท์เขาก็บอก
พี่ต้องไปดูพี่ก่อนนะ ดูตอนต้นคลิปอะ ที่ผู้ชายคนนี้อะ
ที่เป็นทหารเขาโทรมา โทรมาหานะฮะถ้าฟังเสียงตอนต้น คลิปเนี่ย น้อง อย่าฆ่ากันเลยอย่างเงี้ย แม้น้องเรียกเงินเรียกทองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ว่าเอา คุยได้ครับพี่ ทำไมมันกลายเป็น
ทำไมเรื่องมันต้องเป็นอะไรใหญ่โตขนาดนี้ บอกพี่ไม่เข้าใจเลย
นนท์ก็บอกนนท์ต้องดูพี่ก่อนนะ เออนนท์บอกพี่ต้องไปดูพี่ก่อนนะ เนี่ยแบบเออต้องดูพี่ก่อนนะพี่ ค่ะ
คุณมาสอนแล้วผม เนี่ย ผม เนี่ยถ้าเกิดคืนวันเกิดเหตุ ที่ผิดที่ ไป ขู่น้องไปอะไรเพราะความเมาของตัวเอง
ผมยังคิดไม่ออกเลยนะว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ทหารคนนี้มีปืนอยู่จะเกิดอะไรขึ้น
จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเป็นว่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าได้รับแจ้งความจากทางฝั่งผู้เสียหายแล้วเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของร้านเหล้านะครับ
แล้วก็ทหารคนก่อเหตุมาให้ปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปนะครับ
เบื้องต้นพบว่าทหารนายนี้นะครับมีความผิดข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
เรื่องการข่มขู่ด้วย ขณะเดียวกันทหารที่ก่อเหตุก็รู้ตัวแล้วนะครับ
ก็เหมือนที่ท่านเห็นนะครับคือพันเอกพิเศษวงวริศ อายุห้าสิบเอ็ดปี
สังกัดมธบสิบแปดตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำ
ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งลงโทษแล้วนะครับด้วยการกักตัวและทำรงวินัยกับทหารนายนี้
ส่วนเรื่องการเจรจากลายเกลี่ยกับทางฝั่งผู้เสียหายเดี๋ยวต้องรอให้พ้นช่วงการถูกโทษกักตัวทำรงวินัยก่อน
แล้วทหารจะพาไปพูดคุยกับทางฝั่งผู้เสียหายเพื่อเจรจากันต่อไป
แล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากทางตำรวจด้วยนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ